เรื่องของการออกกำลังกายบางทีก็ดีต่อสุขภาพครับ
แต่เรื่องของการขี่ไปบนถนนต้องระวังด้วย
คือต้องระวังทั้งรถแล้วรถเองที่อยู่บนถนน

อย่างเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกำแพงเพชร
นักปั่นปั่นอยู่ออกกำลังกายแหละถูกชน
ชนเสร็จปั๊บตัวเขาเนี่ยลอยไปอยู่ในท้ายกระบะ
ท้ายกระบะติดไปนะครับติดไปไม่รู้ไปรู้ตัวตอนไหน
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาทิ้งหรือเปล่า
แต่เราไปเจอร่างของคนขี่รถจักรยานเนี่ย
ไกลจากจุดที่คิดว่าเกิดเหตุ
ประมาณห้ากิโลเมตรคุณผู้ชมข่าวนี้มันเป็นยังไง

นายสำเนาพวงนินหรือว่าคุณไก่อายุสี่สิบเจ็ดปี
อยู่ในชุดปั่นจักรยานเลยนักกีฬาปั่นจักรยานเลยเสียชีวิต
ใกล้กันพบนะฮะมีดแล้วก็เหรียญนะครับ
มีดเหรียญครับเขาบอกเป็นมีดตัดอ้อยนะฮะตกอยู่

ริมถนนกำแพงเพชรท่ามะเขืออำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
สอบถามเพื่อนผู้ตายเล่าบอกว่าช่วงเย็นนะครับ
ผู้ตายกับกลุ่มเพื่อนจะรวมตัวกันปั่นจักรยาน
ทุ่มเมื่อวานแยกย้ายกันใช่ไหมจะกลับบ้าน
มารู้อีกทีเพื่อนเสียชีวิตแล้ว
ตำรวจตรวจสอบห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณห้ากิโลเมตร
พบรถจักรยานของผู้ตายในสภาพรถจักรยานเนี่ยเป็นสองท่อน
สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะปั่นจักรยานจะกลับบ้านแหละ
แล้วมันมืดครับดูยับยู่แบบนี้

ระหว่างทางถนนน่าจะมืดแล้วถูกรถกระบะ
ขับชนท้ายแล้วตัวของคนขี่จักรยานเนี่ยนะครับกระเด็นไปอยู่ท้ายรถ
คนขับรถก็เลยจอดแล้วก็เอาผู้ตายเนี่ยลงมาไว้ข้างทางแล้วขับรถหนีไปครับคุณผู้ชม
หน้ารถนี่มีร่องรอยถูกชนนะครับตั้งแต่ฝากระโปรงไปจนถึงกระจกหน้าฝั่งซ้ายเลย
กระจกหน้าแตกว่างั้นเถอะ ล้อด้านขวานะครับล้อ ด้านขวาเนี่ยตกลงไปในทุ่งนาครับ
จอดอยู่กลางทุ่งนาบ้านโพใหม่กฤษฎีอำเภอเมืองกำแพงเพชรเจ้าหน้าที่เอาไปตรวจสอบครับ
ต่อมานายจิราพงศ์นะครับเข้ามามอบตัวที่สภ.เมืองกำแพงเพชรบอกว่าเขาเป็นคนชนรถจักรยานเอง
ซึ่งจุดเกิดเหตุนะครับเขาบอกมันมืดมากจู่ๆก็ไปเฉียวชนตู้มเข้านะครับคนปั่นจักรยานเนี่ยกระเด็นมาอยู่หน้ารถเขาตกใจก็ขับออกมา
ขับออกมาจากจุดเกิดเหตุพอจะถึงบ้านแล้วก็ค่อยประคองร่างผู้ตายลงมาไว้ข้างทาง
จากนั้นก็ไปจอดไว้ตรงทุ่งนายืนยันว่าไม่มีเจตนาชนลองฟังเขาหน่อยฮะ

ก็มันจิตมันยังไงมันก็ไม่ปก
ก็อุ้มประมาณนั้นครับอุ้มเขาลงครับ
ตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำแล้วก็รวบรวมหลักฐานนะครับ
แล้วก็จะดำเนินคดีส่วนรถกระบะครับรถกระบะ
ที่พบรอยเลือดติดอยู่เนี่ยมันขัดแย้งกับคำให้การของคนขับรถ
ที่บอกว่ามาติดอยู่หน้ารถใช่ไหมจนถึงจุดที่เอาศพลงใช่ไหม
เพราะจากจุดเกิดเหตุจนมาถึงจุดที่เอาศพลงห่างกันห้ากิโลเมตร
มันต้องผ่านชุมชนผ่านร้านค้าแล้วแล้วจะไม่มีใครเห็นเลยเหรอ
ถ้าติดอยู่ข้างหน้านะครับอันนี้เป็นข้อสงสัยนะฮะ ค่ะ ให้คุณผู้ชมดู